เราจะมาเริ่มต้นกันที่เรื่องของการถ่ายภาพ
หลายคนทั้งชอบเซลฟี่เองทั้งชอบให้เพื่อนถ่ายภาพ
เพื่อให้เราจะได้อัพโหลดภาพของเรา
ขึ้นในช่องทางต่างในโลกโซเชียลนะครับ
หลายคนต้องการยอดไลค์ยอดชม

จึงจะมีวิธีการถ่ายภาพให้สวย
มีเทคนิคการถ่ายภาพดีแชะอย่างไร

ติดตามได้จากคุณกมลวันการีพัฒน์กันเลยครับ

ห่มคุมประสาทนอยชวานสไตล์ในประเทศเยอรมนี
ประสาทที่งดงามมากที่สุดอีกแห่งหนึ่งของโลก
ฉากหลังที่เป็นเทือกเขาแอ้ว
ปกคลุมไปด้วยหิมะขาวโพลน
สวยงามราวกับฉากในเทพนิยายค่ะ
มาเที่ยวทั้งทีก็ต้องเก็บ ภาพความ ประทับ ใจ ล็อกตัว หนึ่งสองสาม
แต่ถ้าอยากได้ภาพสวยยอดไลค์พุ่ง
ก็ต้องหามุมโดนให้มีกิมมิคค่ะ
อุณหภูมิที่ติดลบถึงลบห้าองศาเซลเซียส

ระหว่างเดินขึ้นประสาทนอยชวานชะตาย
เต็มไปด้วยหิมะตลอดเส้นทาง

ช็อตแรกแวะเซลฟี่กับหิมะก่อนเลย

ด้านบนประมาณ ยี่สิบ องศา

มุมสวยถ้ำกลางละอองหิมะโปรยปลาย

ยื่นเมอเมอมองวิวสวยๆ แชะ

ที่เน้นกรอบสี่เหลี่ยมของประตูทางเข้าประสาท

ขอเติมพลังด้วยขาหมูเยอรมันทอดกรอบ
ตามธรรมเนียมสาวยุคดิจิตอลไลฟ์สไตล์

อืม อร่อย

แสงไฟก็เริ่มสว่างสวัยขึ้นค่ะ
แต่งแต้มความงดงามให้กับตึกน้อยใหญ่สไตล์ยุโรป

รอบตัวเราเต็มไปด้วยสีสันของเมือง
ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นสีสันแห่งเยอรมนี
เมืองประวัติศาสตร์ที่ผสมผสานสถาปัตยกรรมแบบยุคกลาง
แลนด์มาร์คของที่นี่คือจตุรัสมาเรียนพลัส
วิธีการถ่ายภาพเก๋เพิ่มนิ้วเป็นอุปกรณ์เสริมได้ค่ะ
ชี้ไปที่ยอดประสาทในมุมไกล
ภาพที่ได้เหมือนเราอยู่ใกล้เพียงปลายนิ้วสัมผัส
แทบทุกมุมของที่นี่ถ่ายรูปให้เป็นงานอาร์ตได้ค่ะ
เพราะแสงก็สวยสถาปัตยกรรมรอบก็เป็นใจ
อย่างนี้ต้องแชะแชะแชะ
เพราะเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือความชิค
อย่างการปิดตาข้างเดียวถ่ายรูป

เรียกว่ามุมฮิปสเตอร์ค่ะ
การ create มุมภาพสวยๆค่ะ หรือว่าแปลกๆ
นอกจากจะช่วยย้ำเตือนความทรงจำของเราแล้วนะคะ

รับรองว่ายอดไลค์เพิ่มขึ้นแน่นอนค่ะ
กมลวรรณการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน

จะมีเทคนิคส่วนตัวหลายเรื่อง
หลังจากที่คุณได้ถ่ายภาพกันบ่อย

มุมกล้องมุมวิวต่างคุณนั้นเป็นผู้เชี่ยวชาญอยู่แล้วนะครับ